ที่บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ในจังหวัดสระบุรี
เมื่อเจ้าของบ้านไม่อยู่เจ้าตัวนี้ก็บุกเข้าไปยึดเลยจ้า

อย่างใหญ่อย่างใหญ่
โหใหญ่ใหญ่ครับครับครับแปลง
ใหญ่มาก อะบ้านเลขที่นี้เลยค่ะ เจ็ดแปดเก้าทับสาม ปลูกต้นมงต้นไม้ไว้ด้วย
อยู่ที่ชุมชนเคหะหนึ่งถนนพหลโยธินตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้รับแจ้งจากคุณประยุทธ์นะคะจากคุณประยุทธ์มากกฤษศิมา
บอกว่ามีตัวเงินตัวทองบุกข้ามรั้ว หวังจะเข้ามาในบ้านญาติของเขาบุกข้ามรั้วมาเลย
ตอนที่ญาติไม่อยู่คือไม่ใช่บ้านเขาเป็นบ้านญาติ แต่ว่าเขาเห็นเขาก็เลยโทรแจ้ง อ๋อเป็นบ้านญาติ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงทำการปีนรั้วขึ้นไปบนกำแพงบ้านเลย
แล้วก็ใช้ห่วงเชือกเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาต้องเอาห่วงเห็นไหมคะ
ห่อนลงไปคล้องคอตัวเงินตัวทองแบบที่ไม่ให้มันรู้ตัว
ไม่งั้นมันจะหนีแล้วจากนั้นคุณประยุทธ์เขานำกุญแจมาเปิดรั้วหน้าบ้าน
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปในบ้านได้ ว่า นี่ยื้อยุดฉุดกระชากกันพัก
คุณคุณประยุทธ์เขาถือกุญแจบ้านญาติเอาไว้พอเขาเปิดประตูเสร็จเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปแล้วก็ลากออก ไม่ออกไม่ออก เอา
ไม่ ไม่ มันมันขืน มันดูมันขืนมันขืนเนี่ย ดูดูมันดื้อดูมันดื้อ
คือตัวเงินตัวทองมันก็ไม่ยอมออกอะคุณมันก็สะบัดหางฟาดไปฟาดมาเหมือนกันนะ
แล้วส่งเสียงขู่ด้วยนะตัวเงินตัวทองมันขู่ยังไงคุณ